เมียเลาว่าถ้าเลาอั่นบ่ยังก็เอากระดูกกลับมาให้ก็ยังดีว่าซั้นว่าจนว่า
เมียใจออกนะติดต่อบ่ได้สี่มื้อพี่น้องเอ้ยเราเป็นคนแบบ เราบ่ไปไสพ่อใหญ่
นี่นะ คนหา
ใช่ค่ะพี่จอน คนหายค่ะ คนไทยค่ะ แกมา

ไม่เคยไปไหนเลย แกถึงเวลาแกก็ส่งเงินกลับบ้าน เขา
เขาดักสัญญาณแล้วว่าใช้อะครั้งสุดท้ายที่ไหนผุนเขานำขึ้นไปทั้งผู้นะ
ตำรวจเกาหลีใต้ควบคุมตัวเจ้าของฟาร์มหมู
ในเมืองโพชอน จังหวัดคยองกี หลังนำร่างนายบุญชูวัย หกสิบเจ็ด ปี
แรงงานชาวไทยที่เสียชีวิตหลังทำงานในฟาร์มมา สิบ ปี
โยนทิ้งบนเนินเขาใกล้ๆ ห่างจากที่พัก สองร้อย เมตร
หลังก่อนหน้านี้นายบุญชูได้หายตัวไปอย่างปริศนา
ขาดการติดต่อหลายวัน จึงได้มีการประกาศตามหา
โดยมีแรงงานไทยคนอื่นๆ ไปสอบถามเถ้าแก่ฟาร์มหมู
ซึ่งเถ้าแก่ที่อยู่ในสภาพมึนเมาบอกว่านายบุญชูหนีไปที่อื่นแล้ว
แรงงานไทยจะไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยตรวจสอบ
จนนำมาสู่การพบศพในครั้งนี้ ผลชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอย
ถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่คาดว่านายบุญชูอาจเสียชีวิต
จากสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ ตรวจสอบพบว่า
นายบุญชูอาศัยในห้องพักแคบๆข้างเล้าหมู ภายในห้องเต็มไปด้วยขยะ อบอวลด้วยกลิ่นขี้หมูจนหายใจลำบาก

ซึ่งเถ้าแก่อ้างว่าที่นำศพไปทิ้งเพราะตกใจ
กลัวความผิดเพราะจ้างแรงงานผิดกฎหมาย
ทั้งนี้นายบุญชู ภูมิลำเนาเป็นคนขอนแก่น
ทำงานที่ฟาร์มแห่งนี้ยาวนานเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว มีหน้าที่ล้างเล้าหมู เงินเดือนราว ห้าหมื่นสามพัน บาท
โดยมีรายงานว่านายบุญชูได้เก็บออมเงิน เตรียมเดินทางกลับไทยในอีก สิบ เดือนข้างหน้า
ทั้งนี้ข่าวการเสียชีวิตของแรงงานผิดกฎหมายในเกาหลีใต้ หรือที่เราเรียกกันว่าผีน้อย มีมาให้เห็นเป็นระยะ
ก่อนหน้านี้ไม่นานเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็เพิ่งมีข่าวแรงงานไทยสองผัวเมีย เสียชีวิตในห้องพักเล็กๆในเขตโกชาง
ซึ่งไม่ได้ติดตั้งระบบความร้อน ทำให้ทั้งคู่ต้องก่อไฟเพื่อคลายความหนาว และเสียชีวิตจากก๊าซพิษคาร์บอนมอนอกไซด์จากกองไฟนั่นเอง
ทั้งนี้การลอบทำงานแบบผิดกฎหมายในเกาหลีใต้ เป็นปัญหาที่รัฐบาลทั้งสองประเทศพยายามแก้ไข
ก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดโอกาสให้สมัครใจเดินทางกลับ โดยยกเว้นค่าปรับและไม่ติดแบล็คลิสต์ ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งหากไปทำงานแบบถูกกฎหมาย แรงงานจะได้รับสวัสดิการต่างๆ คือได้วันหยุดพักผ่อน มีสิทธิ์ในการขอย้ายงาน
หากเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน จะได้ค่ารักษาพยาบาล หากทุพพลภาพชั่วคราว จะยังได้ค่าจ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากทุพพลภาพถาวร จะได้เงินทดแทนตามระดับความพิการ
และหากเสียชีวิตก็จะมีค่าทำศพและค่าทดแทนแก่ทายาทเป็นค่าจ้างจำนวน หนึ่งพันสามร้อย วัน
จากเรื่องที่เกิดขึ้นก็มีความเห็นที่หลากหลาย บ้างมองว่าเป็นเรื่องมนุษยธรรมที่ควรจัดที่พักอาศัยให้เหมาะสม และแม้จะเป็นแรงงานผิดกฎหมาย หากเสียชีวิตก็ไม่ควรถูกนำศพไปทิ้งเฉยๆ
ขณะที่หลายคนมองว่านี่คือความเสี่ยงของผีน้อย
ที่ไม่อาจรู้เลยว่าต้องไปพบสภาพความเป็นอยู่แบบไหน
หากเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเท่านั้น
และก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็เปิดโอกาสให้เดินทางกลับ
แล้วก็มีโครงการให้เดินทางไปทำงานแบบถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ควรปฏิบัติตามกฎหมายตั้งแต่แรกดีกว่า